เกมเมื่อวานนี้นะคะอินโดนีเซียเอาชนะไทยไปสองประตูต่อศูนย์นะคะ
ในศึกฟุตบอลชายสี่เกมและอย่างที่เห็นนี่เลยนะคะ
มิยาบิหรือว่าชื่อจริงก็คือมาเรียโอซาว่า
เป็นอดีตนักแสดงสาวชื่อดังแห่งวงการภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ของญี่ปุ่น
เขาสวมเสื้ออย่างที่เห็นเป็นเสื้อทีมชาติอินโดนีเซียมาร่วมเชียร์ในเกมเมื่อวานนี้
ก็เลยทำให้โลกโซเชียลเขาออกปากแซวนะคะว่า
สาเหตุที่เมื่อวานนี้ที่นักเตะทีมชาติอินโดนีเซีย
กระชากลากเลื้อยได้แบบคล่องแคล่ว มีแรงวิ่งทั้งเกม อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นเพราะว่ามิยาบิมาร่วมเชียร์ด้วยหรือเปล่านะ
กระชุ่มกระชวยหรือเปล่านะก็ตีข่าวเรื่องนี้กันไปนะ
แต่เขาจะมีสมาธิในการแข่งใช่ไหม
แต่ว่าผลการแข่งขันมันก็เป็นการการันตีว่าเขาก็ชนะเราไปได้นะคะ
ซึ่งมิยาบิปัจจุบันนี้หันหลังให้กับวงการภาพยนตร์สำหรับผู้ใหญ่ของญี่ปุ่นแล้วนะคะ
แล้วก็แต่งงานกับสามีที่เป็นเชฟชาวฟิลิปปินส์
แล้วก็ลงหลักปักฐานตอนนี้อยู่ที่กรุงมะนิลาค่ะ
ส่วนอากิระนิชิโนะนะคะกุนซือทีมชาติไทยก็พูดถึงประเด็นที่ช้างศึกไทยในชุดนี้
ไม่ได้ใช้ผู้เล่นเกินอายุนะคะว่า
ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องที่ไทยจะเสียเปรียบคู่แข่งนะคะแต่มั่นใจ
ว่านักเตะทั้งหมดที่เลือกมามีความสามารถมีดีพอ
ที่จะสู้กับทีมที่มีผู้เล่นอายุเกินได้
ซึ่งต่อจากนี้ไปนะคะก็จะพยายามถ่ายทอดวิธีการเล่นให้ลูกทีมเข้าใจ
เพื่อจะทำผลงานให้ได้ดีขึ้นในอีกสี่เกมที่เหลือในรอบแบ่งกลุ่มค่ะ

ขณะเดียวกันนะคะเกมนัดสุดท้ายที่ทีมชาติไทยมีคิวจะเจอกับเวียดนามในรอบแบ่งกลุ่มนะคะ
วันที่ ห้า ธันวาคมนี้ที่สนามบินยานสเตเดียม
มีรายงานล่าสุดมาว่าบัตรเข้าชมการแข่งขันจำหน่ายหมดแล้วนะคะ ค่ะ
ซึ่งบัตรที่เข้าชมการแข่งขันเนี่ยก็มีแฟนบอลของทั้งสองทีม
ก็คือทั้งไทยและก็เวียดนามไปซื้อจับจองกัน
ส่วนมากจะเป็นแฟนบอลของเวียดนามจนบัตร สามพันสามร้อยสามสิบ ที่นั่งของเกมนัดนี้
หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ